คุณผู้ชมครับเราไปเริ่มกันที่เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรอบวันเช่นเคยนะครับที่สงขลาครับมีรถบรรทุกพ่วงบรรทุกดินครับจู่ๆเนี่ยทำส่วนพ่วงหลุดไปครับแล้วก็ไหลไปชนกับเสาไฟแรงสูงจนเกิดเกณฑ์ประกายไฟลุกไหม้ขึ้นมานะครับแล้วทิ้งช่วงส่วนท้ายแบบนั้นเอาไว้ครับแล้วก็ขับส่วนหัวหลบหนีไปติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำ
ที่กำลังลุกไหม้ย่าริมถนนลบบุรีราเมศ
ในพื้นที่หมู่สองตะบนคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

ใกล้กันพบหางพ่วงรถบรรทุกหิน
พลิกตะแคงอยู่ข้างทางติดกับเสาไฟฟ้า
แต่ที่เกิดเหตุไม่พบส่วนหัวของรถบรรทุกคันนี้
คาดว่าขับหลบหนีไปหลังเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาฉีดน้ำดับไฟนานกว่าครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถดับไฟได้สำเร็จ

สาเหตุเกิดจากตัวเชื่อมของรถพ่วงหลุด
ทำให้หางพ่วงไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างทาง
ซึ่งจะเร่งติดตามคนขับมาสอบปากคำอีกครั้ง
ที่จังหวัดสงขลากู้ชีพควนลังพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิต
นายปิยะชุมแก้วอายุ ยี่สิบแปด ปี
หลังขี่รถจักรยานยนต์พุ่งชนเสาไฟฟ้า
ริมถนนสายสนามบินลบบุรีราเมศ
ในพื้นที่บ้านเนินขุมทองตะบนควนลังอำเภอหาดใหญ่

ก่อนเจ้าหน้าที่จะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่
แต่สุดท้ายนายปิยะก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

ว่าผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักชนเสาไฟฟ้าเอง
หรือถูกคู่กรณีชนแล้วหลบหนี

เกิดอุบัติเหตุรถฟอร์ดเอเวอเรสต์ป้ายแดง

ถนนด้านหลังวัดเขาพระทองตะบนเขาพระทองอำเภอชะอวด
กู้ภัยใช้รถลากและมีชาวบ้านเข้าช่วยเหลือ
จนสามารถนำรถขึ้นมาได้สำเร็จ
นายนัทมณัฐวานิชอายุ สามสิบเก้า ปีเจ้าของรถเปิดเผยว่า

เพราะเชื่อว่าสามารถปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
และโรคที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ได้
แต่ขณะขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุ